ราชครับมีผู้ชายคนหนึ่งตีเนียนตีเนียนว่ารักน้องหมา
กินไหมกินไหมกินไหมพอหมากินเท่านั้นอุ้มหมาไปเลย
เจ้าของพิษบูต้องไปดูกล้องวงจรปิดอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เห็นชัดชัดเลย ขโมยพิษบู ขโมยพิษบูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้ครับจอดรถกระบะตอนเดียวบรรทุกสินค้ามาจอดข้างทาง
ปุ๊บเอาอาหารมาล่อพิษบูให้มากินนะนี่พิษบูมาละ เออ ปัง

สักพักหนึ่งไปแล้วเริ่มเริ่มหยิบไปแล้วเริ่มอุ้มแล้วนั่น นี่คือ
ตั้งใจเลยอะ เอาไปแล้ว โอ้โห อุ้มขึ้นเบาะหน้าด้วยนะคุณผู้ชม เป็นหมาจร

แล้วเขาก็ขึ้นรถขับหนีลอยนวลไปเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเศษของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับที่หน้าร้านแกะสลักพระพุทธรูปหิน
ติดถนนมิตรภาพฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชในอำเภอศรีคิ้วนะครับ
เจ้าของเนี่ยมาเห็นว่าพิษบูหายไปเอาตอนสิบโมงเช้าแล้ว
แต่มันหายไปตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะครับ
คือเจ้าของเนี่ยหาน้องปังไม่เจอผิดสังเกต

ก็ลองเปิดกล้องวงจรปิดเท่านั้นดูโอ้โหเห็นเลยชัดเจนเลย
เขาชื่อพี่สุริยนต์ครับพี่สุริยนต์อายุสี่สิบสองปีเจ้าของเจ้าปังปัง
ปังปังเนี่ยอายุสิบเอ็ดเดือนเองนะพี่แกซื้อมาหมื่นห้า

แล้วก็ปล่อยให้ปังเนี่ยวิ่งอิสระอยู่บริเวณบ้านนะครับ
เวลาลูกค้ามาก็ให้ปังรับแขกด้วย
แม่รับแขกด้วยพิษบูไม่รู้ลูกค้าจะกลัวหรือเปล่า
แต่ครอบครัวเนี่ยครอบครัวพี่สุริยนต์รักปังมาก

ผิดไปจากพิษบูที่เรารู้จัก

เชื่องแบบนี้คืออาจจะยังไม่ดุไงอายุแค่สิบเอ็ดเดือนอยู่
ครอบครัวเนี่ยรักเป็นลูกเลยครับรักเหมือนลูกโตมากับลูกเลย
หลังเกิดเหตุเอาคลิปที่เห็นคนร้ายเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สภศรีคิ้ว
ตำรวจสืบหาเบาะแสครับก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าหัวขโมยคนนั้นน่าจะแวะไป
แล้วก็พบว่าก่อนเกิดเหตุนะคนขับรถคันนี้
แวะไปจอดซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ในปั๊มน้ำมันที่ ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยครับ
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าปังปังวิ่งเล่นอยู่หน้าร้าน
หน้าร้านสะดวกซื้อด้วยก็คาดว่าหัวขโมยเนี่ยอ้าว
เห็นเจ้าปังปังถูกชะตาว่ะหมาใครไม่รู้ขโมยเลยละกัน
แล้วก็อุ้มขึ้นรถไปแบบนั้นเลย
แต่อะไรรู้ไหมพี่ปุ้ย คนร้ายอะ ดันใช้บัตรสะสมแต้ม อะไรคะ
ตอนซื้อของ อ๋อ เข้าใจแล้ว ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบได้
เกมเลยตรวจสอบรายละเอียดของหัวขโมยได้ค่ะ
รู้มาทั้งเบอร์รู้มาทั้งเลขบัตรประชาชน
พบว่าเป็นผู้ชายอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ ตำรวจโทรไปถามครับ
เจ้าตัวยอมรับเลยฮะยอมรับว่าแอบอุ้มเจ้าปังปังขึ้นรถจริง
แต่ตอนนี้เอ้าไปปล่อยไว้ที่ปากช่องแล้ว
เพราะว่าเขากำลังจะเดินทางเข้ากรทมครับ
แล้วก็วางสายไปเลยตำรวจเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าปังปังจะอยู่กับคนร้ายด้วยหรือเปล่านะครับ